ตรงนี้มีเราสองคนคอยให้ข้อมูลเหมือนเดิม

ขณะที่น้ำเงินนี่ได้สดแล้วก็ลอยกว่า
เอ้าเดี๋ยวต้องดูนะครับว่ามวยคู่นี้สุดท้ายจะออกหัวหรือก้อยนะครับ
ก่อนอื่นไปชม วี ที อาร์ ฝ่ายแดงมวยดีจากโคราช ไปสาดแข้งโชว์ในแดนทักษิณได้เก๋าเหลี่ยมดีแทงในยัด
และฝ่ายน้ำเงิน เตะปั้มตี
อดีตแชมป์มวยสยามภาคใต้ฉายาขุนเข่าไร้ตา
ยอดขุนทัพ สกสุไหงยิม
ครับมาฟังประวัติของฝ่ายแดงนะครับ

ชื่อสุพศนัทกระโทกอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง
ชนะ ห้าสิบห้า แพ้ สิบสี่ เสมอ หนึ่ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนกิ่งซางเล็กต่อหลัก๒

ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดขุนทัพสกสุงหายิม
ชื่อเจษดาจันดีอายุสิบหกปี
เป็นชาวจังหวัดนครปฐมชกมาแล้ว หกสิบสี่ ครั้ง
ชนะสี่สิบหกแพ้สิบหกเสมอสอง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้ว

แม่มวยยังไม่เริ่มนะครับแฟนๆบอกไอ้แดงว่าเตะขาเลยครับ

หลายคนบอกคู่นี้เปิดมานี่น็อกไม่น็อก

เดชฤทธปเตรกุลแดงหนึ่งร้อยสิบปอนด์เจอกับยอดขุนทัพสกสุไหงยิม
เกงสีแดงนี่ประเภทค้อนตอกซิลนะ
แม่ดูรูปร่าง นี่ ยางตัน

เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงมวยเข่าโดยตรงเลยนะครับ

ใช่แต่ตอนนี้ใหญ่กว่ากิ่งซางไปแล้วแต่ก็ตัวแค่นี้แหละครับไม่ใหญ่กว่านี้แล้ว
ประเภทเด็กดองเหมือนกันครับทางเดชฤทธิ์ปอเตลกุล คู่นี้น่าสนใจแฟนมวยกระพริบตาไม่ได้นะคู่นี้ความเก๋าเกม การผ่านมวยต่างๆเนี่ยฝ่ายแดงได้เปรียบนะ เพียง เยอะเลย
แต่ว่าเป็นรองตรงที่รูปร่างนะครับ นี่โดนเบียดโดนอืม ยกเข่ามาก็ปลายคางแล้วอะ
ยดโดนปะทะเสียดสีแล้วจะยุบหรือเปล่าต้องดูตรงนั้นแหละครับ

ดูจากรูปร่างโครงสร้างแล้วน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
และฝ่ายน้ำเงินประเภทดุดันด้วย
ประเภทพวกเครื่องร้อนต้องต้องรอไปปลายเครื่องดีเซล

ผู้ชี้ขาดบนเวทีไปทุนกบกลางนี่แม่ไซส์พอกับนักมวยเลย

เป็นกรรมการที่มีประสบการณ์สูงอีกท่านหนึ่งนะรายนี้

ครับขอบพระคุณไปยังคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลนะครับคุณไพรปัญญาลักษณ์และคุณ
ศิลเดชสุวรรณครหรือว่าบิ๊กติ๊กด้วย
ดูว่าตัวเล็ก
มีอะไรมาต้านจะมีอะไรมาสู้กับไอ้นักมวยตัวใหญ่ๆ

ถ้าสูตรสำเร็จอย่างการชกของกางเกงสีแดงนะครับ
ทางเดชฤทธปเตรกุลอันดับแรกนี้ต้องหันล่างก่อนนะ

ไม่ได้ต้องเตะเตะแค่พับนอกพับใน
ก่อนนะจอยาง คือนี่ มวยมวยตัวเตี้ยอีกคนมวยตัวสูงแล้วถ้าต่อยให้แพ้
นิดเดียวนะคือเข้าไปปั้มตีเข่าเสร็จเลย

ทางด้านทีมงานต้องมีวิธีการด้วยนะครับ

ต้องดูรู้เกมอาวุธของคู่ต่อสู้ด้วยมวยอะไร
ถ้าประกบมวยขึ้นมาให้น้ำเงินเดินตีอย่างเดียวนี่ลำบาก
พี่ป่าต้นกางเกงสีแดงน่ากลัวกว่าเยอะ
แข้งขวาเมื่อสักครู่นี้เตะเข้าไปนี่เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ
นี่เป็นเพียงต้นเกมยังอีกยาวยังอีกไกลนี่

ในช่วงสามสิบวินาทีที่เหลือ

นี่จิ้มลำตัวมีสะดุ้งนิดนึงด้วย
แม่มันมันขืนรับบ่อยๆอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะ

อ่า เหี่ยวได้นะครับ อืม
แข้งซ้ายบ้างสลับไปเรื่อยแล้วครับ
แม่ถ้ายอดขุนทัพมีตีนหน้ามาน่ากลัวเลยพี่ป่า อืม
โอ้มียับซ้ายรูปทรงรูปร่างนี่ใหญ่จริงปลายปีนี่ ร้อยสิบห้า

หมัดป้องกันหมัดด้วยสวมหมวกอย่างดี
ดีครับ มวยใหญ่ๆเยอะๆเอาไว้ต้อนรับฝรั่งหมดยกที่หนึ่ง

ฝ่ายแดงครับเดชฤทธิ์เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกครับ
เกี่ยวขาได้ครับ หัก
หากฝ่ายน้ำเงินครับยอดขุนทัพเสียหลักล้มครับ

แม่ยกแรกนี่มุมแดงนี่สวมบทโหดเลยนะ
ครับวัน นี้ครับ นี่ครับอดีตนักมวยเก่าครับเสื้อฟ้านี่บอกว่าครับ
ล็อบกามันเนี่ยให้เกียรติมาชมมวยครับที่ไทยรัฐครับ
โอ้โหยกแรกนี่เดินหวดกะว่าจ่อแต่ยางให้เตี้ยเท่ากันเลยนะครับ

ถ้าพูดถึงล็อบกามันมันต้องลามอนเดคเกอร์ด้วย
ชุดนี้นี่ถ้าตั้งแต่สมัยเมื่อสามสิบปีนะ
ถ้าแฟนที่ติดตามวันทรงชัยจำได้แน่ ใช่ใช่
เจ้ารับกามั่นไดมอนเดคเกอร์แต่ไดมอนด์ไปแล้ว

แต่วันนี้น้ำมันเล็กเกอร์ไอ้เจ้าล็อกกามันอยู่นะ

โอ้โห โดนเสยเข่า
ไปลูกนี้มีสะดุ้งเลยครับเด่นฤทธิ์

สกุลแดงต้องดูสถานการณ์นะครับ

เลย เกงสีน้ำเงิน

มีแข้งซ้ายมาแจมนี่เหนื่อยเลย เดินแทงครับมวยแบบนี้ไม่ต้องเด้งตีนะครับ
โก่งแทงค้ำแทงขวางหน้าดันแทงนี่ได้เลยน้ำเงิน
ใช้ความใจให้เป็นประโยชน์

รุ่นพี่ขยับขู่ พยายามจะจิ้มลำ

มาถ้าเจอแบบนี้เสียหายเลยนะ เรียบร้อยเลย
เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียคะแนนด้วยเลยลูกเมื่อก็บอกว่าเรื่อง
ชี้กันมาเข้าตำราที่ว่าเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
แม่ลูกถีบหน้าขาของเดชฤทธิ์นี่ใช้ได้เลยนะครับ
ถีบยัดโอ้โหโดนขวา
จับจับแล้วล็อกสวยด้วย

กบกลางครับผู้ชี้ขาดบนเวที

ขยับเดินเลยรุ่นพี่ต้องขู่รุ่นน้อง
เจอแข้งซ้ายคืนหมัด
ไม่เข้าโดนสวนบวกกันหมัดอย่างดีแล้วมาวงใน

หนีบตีคีบตีแบบนี้เหนื่อยเลย
ต้องแก้ด้วยนะครับแก้ยังไง
แต่ก็พยายามเดินขู่รุ่นน้องไปเรื่อยนะครับ

ถ้ายอดขุนทรัพย์มีตีนซ้ายมาแบบนี้ครับ
ป้องกันหมัดขวาของทางเด่นฤทธิ์ได้ด้วยนะ
อาวุธออกเจ็บไหมล่ะไม่เจ็บนะ เดชฤทธิ์ไม่สนนะ อืม
เดินแล้วตอนนี้เดินเปิดเกมเลยนะครับรับแข้ง

ดูไล่แขนวงใน

แต่ทางเดชฤทธิ์บอกว่าโดนกระจับหมดยกที่
อ้าวเนี่ยมวยคู่แรกครับผ่านมาแล้ว
ยกที่สองครับนี่ภาพช้ายกที่สองครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่ยอดขุนทัพนี่โยนเข่าเข้าไป
โหเนี่ยโดนถีบยัน เสียหลัก ล้มเลยครับ ครับคาบลูกคาบดอกครับ เนี่ย กับยอดขุนทัพเนี่ยรูปร่างสูงยาวครับ ครับ แทง ไปครับ นี่อยากให้ ดูจังหวะสุดท้ายมากกว่า อืม เออจังหวะสุดท้ายผมว่าคือแหม แทงเข้าไปไม่รู้ โดนกระจับหรือเปล่านะถ้าโดนเต็มๆนี่แหม อาจจะ สูญ พันธุ์ได้นะ เอา โดน เต็มก็ ฟาวครับ ฟาวเลยครับครับ

รางวัล สามพันบาทแก่ ผู้ที่ ชนะน็อก แล้วก็ ครับผมอ่าแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับมอบให้แก่ผู้ครับ ชาว ต่างชาติก็มาดูเลยครับ มาดู ที่เวทีหลายคนครับ ชาวต่างชาติครับ
เข่ายาว ไม่ต้องเด้งตีเลยนะครับเนี่ยโก่งแล้วแทงแหลมๆเข้าไปน้ำเงินดูแล้วขวางหน้าดันแทง
จะแก้ยังไงครับเดชฤทธปเตรกุล
มีหมัดจิ้มลำตัวมีเตะเจาะยางมีพับนอกพับในมาแก้แก้ได้ไหม
แม่ผมว่าสิ่งที่เหลือนะคือหมัดเท่านั้นที่ช่วยได้นะ

ถ้ามาเล่นลูกอื่นนี่ลำบากนะนะ
จับเค้นเน้นเน้นแล้วตีเลยครับ
แทงส่งมุมเลยแต่ละลูก
ถือว่าเป็นด่านอันตรายนะเดชฤทธิ์
รุ่นพี่นะการผ่านมวยนี่ฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบนะ
แต่ออกมาถึงตรงนี้แล้วดูในเกม

โอ้โหดักแทงแต่ละดอก
ก็ชกถูกวิธีด้วยนะน้ำเงินยอดขุนทัพ
โอ้โหแหลมเฟี้ยวเลยแต่ละลูก
ดูเกมดูสถานการณ์แล้วก็

จะจับเอวตีก็ไม่ได้
น้ำเงินมันใหญ่เหลือเกินความใหญ่นี่เป็นอุปสรรคเลย
เสียบแทงแต่ละดอกนี่โอ้โห

ต้องเน้นที่หมัดแล้ว แหมถ้ามีตัดลำตัวมานี่
ย่อหน้าลงมานี่ตัวเตี้ยเหมือนกันนะยอดขุนทัพ
เด็กหนุ่มรุ่นใหม่ครับยอดขุนทัพ
ห้าวด้วยดิ นี่แหละครับ ชุดนี้แหละครับ
จะขึ้นมาเป็นมวยเอกในอนาคตข้างหน้าถ้าไม่คิดนอกลู่นอกทางนะครับ
ยอดขุนทัพเตะขวาเพลินไม่ได้นะครับต้องลงหมัดขวาเดชฤทธิ์ด้วย

ที่จะลำบาก แม่ต้องจับล่างพี่ป่า
ไปจับบนไม่ได้จะไปเลื้อยขึ้นบนตัวเตี้ยกว่าแล้ว

เลยนะครับทางด้านเด่นเดชฤทธิ์ ต้องเดินต่อ
ต้องมีถีบยันมีอาวุธยาวบ้าง
แม่แข้งซ้ายนี่อันตรายจริงๆวันนี้ เน้นหมัดก็ไม่ได้วงในก็โดนตี
ยังต้องเดินนะต้องเดินนะ

แทงเสียบแต่ละเม็ดแต่ละดอกสะอึกสะอื้นครับ

หมดฤทธิ์ ฮะ โอ้โห โอ้รับเยอะจริงๆ
มันมาดีเกินคาดนะ
หลายคนบอกว่าโดนลำตัวโดนอะไรนะ

พอโดนแล้วเดินด้วยดิพี่ป่าเนี่ยสำคัญ
มันไม่เดินเปล่าแล้วมันเดินค้ำเดินแท

อักเลยแถวบ้าน บอกเจ๊ง อัก หมดยก หมดยก

ฝ่ายน้ำเงินนี่รูปร่างสูงยาว

โอ้โหเสียบเข้าไปเต็มลำตัวเลยครับ
เดชฤทธิ์ก็พยายามปั้มตี แลกคืนนะครับ ครับ
มาเตี้ยกว่าสั้นกว่าไปรับเยอะๆไม่ดีนะครับ
ระวังจะอิ่มเข่าครับมวยคู่นี้นี่

ชกไปชกมามันทำท่าจะเก่าเหมือนกันนะพี่ป่า
เก๋านี่เห็นคุณพูดมันมีสองเก๋านะ

เดี๋ยวต้องดูอันนี้ประเภทเก่ากึ้งนะ
เก๋าไปเก๋ามามันทำท่าจะเก่าเหมือนกันนะแดงเดชฤทธิ์

การมันดูจากรูปร่างโครงสร้างแล้วลำบาก

แล้วมวยเตี้ยแบบนี้นะครับ

การออกอาวุธแต่ละอย่างนี่มันออกยาก
มวยนี่ทุกสำนักนะเขาออกมาว่าไอ้ฝ่ายแดงเนี่ยเดชฤทธิ์นี่ได้เปรียบ
ถ้าต่อยแล้วนี่ออกมาเหลือเชื่อนะ ไอ้ฝ่ายน้ำเงินมันมาดีเกินค โอ้โห

ถอยหลังหกล้มอยู่แล้วยอดขุนทัพ ต้องเน้นหมัดอย่างเดียวละ เดลิส
สมรักคำสิงเข้ามาที่มุมแดงด้วยนะครับบอกให้ต่อยอย่างเดียวแล้ว
รวมถึงใจหารตอนส้นด้วยบอกต่อยอย่างเดียวมันไม่ทันได้ต่อยกันถึงตัวตลอด
ยอดขุนทัพ เนี่ยตีเหน็บชายโครงตีสีข้างไปเรื่อย
ไม่ทันได้โต้เลยเดชฤทธิ์
รับเลยนะครับ ก็เรียกว่า
เพราะว่าการประกบคู่นี้ออกมานี่ทีมงานมีการถกเถียงกันนะ อีกคนนึงว่าฝ่ายอืม
ที่ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นเนี่ย ตีเลยตีไม่เลือกเลยนะเกาะติดคิดตังเลย ชุดใหญ่เลย
ยอดขุนทัพนี่ดูอนาคตแล้วมวยอนาคตดีเลยนะครับเป็นมวยใหญ่ใช้ได้เลย
มันไม่ใหญ่นะมันร้อยสิบ ร้อยสิบสองปอนด์เท่านั้นนะ
รูปร่างอะ แต่ว่ารูปร่างมันสวยงามมาก
ปลายปีเนี่ยสิบแปดต่อยไม่ได้เลยนะพี่ป่าใหญ่จริงๆ
ใหญ่แน่ รับเลย โอ้โห ไม่ทันได้โต้เลยครับเดชฤทธิ์
โดนลูกหนักต้องเหลือหมัดนะครับดักดีๆครับ งัดศอกมีไหม
สารภาพเลย โอ้โห ตีถึงยอดอกตีราวนมอย่างนี้อย่างนี้มันก็ตำราแล้วว่าเกาะติดคิดตังค์
หมัดเท้าเข่าศอกข้าพเจ้าอะไรนะ
ขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว รับเละรับเละ
ดู
การหนีบการไล่แขนยอดขุนทัพนี่ใช้ได้เลยนะครับ
ไปเลยนะ ก็ต้องดูความน่ารักของน้ำเงินด้วยพี่ป่า นี่
ตามผลงานของไอ้เจ้ายอดขุนทัพกันต่อไปนะครับ

สกสุไหงยิมนี่นักมวยดีๆเยอะนะครับ

ภาพช้าของยกที่สี่ที่ผ่านมาครับ

หนุ่มแน่นฟอร์มสดเดินถึงตัวตลอด

สูงเหลือเกิน ฝ่ายแดงก็พยายามแทงเข่าโต้คืน ครับเดชฤทธิ์ตีคืนครับ ยอดขุนทัพนี่ไม่ยอมปล่อยเลยหัก เดชฤทธิ์เสียหลักล้มมาอยู่ล่าง ครับ
ที่ไฟต์ที่แล้วเจอยอดมวยเด็ก ไฟต์นี้เจอของใหญ่ของยาวอีก อย่าเพิ่งท้อนะ ครับ ครับ นี่สมรักสอคำสิงห์ครับ ครับไปพบกับยกสุดท้ายของมวยคู่แรกครับ ให้เวลา

บอกไม่มีอะไรมากครับซ้ายค้ำเข้าไปแล้วก็ต่อยลำตัว
ต่อยลำตัวอย่างเดียวให้ย่นลงมาให้ย่อลงมาให้ได้

ทิ้งไม่ได้ครับกำปั้นเท่านั้นที่จะช่วยได้
บวกเข้าไป มาดูว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับมวยคู่นี้หรือเปล่านะครับ
ต้องเน้นอย่างเดียวแล้วหมัดของไอ้เจ้าเดชฤทธิ์ อืม

ยกห้าแล้วครับแม่ต่อยแบบนี้ถ้าต่อยตั้งแต่ยกสามยกสี่ก็ดีแล้วครับ
ไม้งามเมื่อขวานบิ่นหรือเปล่า
ของดีมีอยู่กับตัวแต่ไม่ทันได้ใช้ไงแม่
จะต่อยหมัดก็เข่าถึงตัวถึงตัวตลอดเนี่ย
มันแทงเข้ามาแล้วมันมันปังสะดุ้งมาไงพี่ปาก

โดนแล้วมีเป๋ จะไม่ต่อยตั้งนานแล้วนะยกสามยกสี่ถ้าต่อยแบบนี้เฮไปนาน
ต่อยมันต่อยไม่ได้เพราะไอ้น้ำเงิน มันเดินถึงตัวอย่างเดียว นี่ นี่แหละเด็กรุ่นใหม่ เข่ามันถึงตลอดไง
ปืนกลโอเล่ดอกไม้แดงพวกนี้มีสิทธิ์หรือเปล่านะครับ
ไฟล์สองไฟล์เดี๋ยวก็ได้แล้วอย่างโอเล่นี่รอเลย

หมด แม่ ปีเร่งกองรัว ยอมสารภาพเลย
ได้มาหนึ่งนาทีครึ่งแรงหัวน้ำ
ชุดเดียวเลยนะ อืม ยกธงขาวแล้ว

ก็ต้องติดตามผลงานกันต่อไปนะครับของไอ้เจ้ายอดขุนทัพ
ซึ่ง มาดูจากรูปร่างโครงสร้างและครั้งต่อไปจะเจอกับใครนะครับ

สิบก็ต่อยลำบากนะแบบ นี้อย่างน้อยต้องมี ฮะ

ถือเป็นพิมพ์นิยมเลยนะรุ่นร้อยสิบสองฟลายเวท
ให้คะแนนมีสามคนนะครับมีสุวิทย์กาลิชิตนะครับมีชัยยุทธขำนเรศแล้วก็ณรงค์รวมจิต
รวมสบายๆคู่นี้นะรวม ไม่ผิดนะรวมจิต รวมจิตไม่ผิดไม่ผิด เออ
อย่าไปออกรวมผิดนะ ไม่ได้นะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับใกล้จบใกล้หมดยก
ย้ำบอกกับแฟนๆนะครับว่าในเดือนนี้มีชิงแชมป์อีกหนึ่งคู่
อลืมลืม ลืม ลืม มี ชิงแชมป์อีกหนึ่งคู่
วันเสาร์ที่ ยี่สิบ ถือว่าเป็นนัดที่เปลี่ยนเวลาเป็นสัปดาห์แรก
บ่ายสองถึงสี่ โมงเย็น สองโมงบ่ายสอง บ่ายสองนะครับ
ในวันนั้นครับ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์เข็มขัดเส้นที่สองศึกยอดมวยไทยรัฐจะเป็นของใคร มินิไฟ
เด่นเกรียงไกรเกียรติพลทิพย์ เป็นเส้นที่สองนะครับ
ปะก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดอันดับของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วย มีพี่จุนไทยรัฐ ณจุนนะเป็นประธานในการจัดอันดับ
นะครับจุนบางระจันหรือว่าพี่จรูนวานิชาก็เป็นประธานจัดอันดับ มี คุณสุวิทย์ศาสนพิจิตรนะครับ มีคุณชัยไทยรัฐด้วย ครับ อืม
เทพธรรมะ แล้วก็มีพี่ปะห้า คนนะครับ ฮะ ถูกต้องฮะ
ก็คัดสรรแล้วครับก็ได้คู่มวยชิงแชมป์เส้นที่สองออกมาแล้ว
โดมทองกับเด่นเกลียงไกรนะครับ

น้ำเงิน ยอดขุนทัพสกสุไหงยิม
ชนะคะแนนเดชฤทธิ์ปเตลกุลครับ